มาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะที่อยู่ในพาดหัวของเราด้วยนะคะ
สาวรายเดอร์ค่ะก็ไปส่งอาหารนะคะ
แต่เธอบอกว่าเธอยังงงอยู่เลยนะคะไปส่งอาหารที่คอนโดมิเนียม
แล้วถามทางกับรอปภที่คอนโดมิเนียมนี่แหละค่ะ
อยู่ก็เข้ามาทำร้ายเธอโดยที่ไม่รู้สาเหตุค่ะ
นี่เป็นเรื่องราวที่ในเพจเจ๊ม้อยวีพลัสได้โพสต์ภาพผู้หญิงคนหนึ่ง
ถูกเจ้าหน้าที่รอปภของคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งทำร้ายร่างกายนะคะ
มีข้อความประมาณว่าผู้ชายไม่ควรทำร้ายผู้หญิงผิดแล้วหนีทำไมมารับผิดชอบด้วย
นี่ค่ะเป็นสภาพของเธอที่โดนรอปภทำร้ายนะคะ
เธอเล่าบอกว่าช่วงเที่ยงของวันที่เจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมาเธอไปส่งอาหารที่คอนโดย่านราชพฤกษ์กัลปพฤกษ์นะคะ
แล้วก็งงสับสนอาคารที่จะต้องส่งอาหารนะคะ
ก็เลยเข้าไปถามทางกับรอปภคนนี้
แต่รปภก็ไล่แล้วทำท่าทางไม่พอใจเธอก็เลยจะไปแจ้งนิติบุคคลค่ะ

รอปภคนนี้ปรีเข้ามาทำร้ายจนเธอมีสภาพอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ

หลังเกิดเหตุไปแจ้งความที่สนบางขุนเทียนยังตามตัวไม่ได้นะคะ
ตอนนี้แต่เธออยากรู้ว่ามาทำร้ายเธอทำไมด้วยสาเหตุอะไรค่ะ
จะร้องเรียนพอคนไหนหนูก็ไม่คุยแล้วทีนี้เขาก็เขาเอ่ยคำว่ากูขึ้นมา
หนูก็บอกว่าแอบพี่หนูก็ชี้หน้าเขาแบบนี้
พี่หนูยังไม่ได้พูดคำว่ากูมึงกับพี่เลยนะ
พี่พี่มาพูดจาแบบนี้ใส่หนูทำไมหนูก็พูดประมาณนี้เนอะ
หนูก็เลยบอกว่าอะหนูจะร้องเรียนพี่เนี่ยแหละค่ะว่าพี่ทำกิริยาไม่เหมาะสมกับหนูใช่ไหมคะ
หนูพูดแค่นี้ค่ะเขาตบหนูเลยทั้งต่อยทั้งตบหัวหนูเลยอะ
หนูก็เลยแบบว่าเอามือค่ะมาป้องหน้าจนตัวหนูว่าถอยไปติดกับต้นไม้เขาก็แทงเข่าใส่หนูเลยค่ะ
เขาแทงเข่าใส่ที่หน้าอกหนูก่อนแล้วมือหนูมันป้องอยู่
มันก็เลยโดนที่เข้าหน้าหนูเต็มเลยตรงนี้ค่ะพี่
ไม่เจอตัวเลยนะคะไปไหนแล้วก็ไม่รู้ค่ะ